มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ
รองสารวัตรสอบสวนของสนอุดมศุกร์
ขับรถเก่งนะคุณนะแล้วไปประสบอุบัติเหตุครับ
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกจนรถเก๋งไปเสียบอยู่ท้ายรถบรรทุก
แล้วก็รองสาววัดสอบสวนก็บาดเจ็บสาหัสติดคารถนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือคุณดูสิ
ภาพเหตุการณ์ที่รถของรองสารวัตรสอบสวนสนอุดมศุกร์เนี่ย

ไปหมดสิครับนี่ด้านหน้ารถเนี่ยพังยุบหมดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงก็ใช้เครื่องตัดทางนะครับ
ช่วยร้อยตำรวจโทสหรัฐคงมีรองสาวสอบสวนสนอุดมศุกร์ออกจาก

หลังเกิดอุบัติเหตุขับรถชนท้ายรถพ่วงจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐกิโลเมตรที่ สิบเอ็ด
มุ่งหน้าบางนาตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยในช่องทางด่วนเลนกลางนะครับมุ่งหน้าบางนา
เสียหลักแล้วก็ไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
ไม่ทราบชนิดสภาพด้านหน้าของรถเก๋งคันนี้อย่างที่เห็นแหละครับ ภายในที่นั่งคนขับพบร
โทสหรัฐคงมีรองสาวสอบสวนสนอุดมสุขบาดเจ็บสาหัสแน่นิ่งติดอยู่ภายในนะครับเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดตัวถังรถเก๋ง
ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจึงช่วยเหลือนำตัวรองสาววัดสอบสวนออกมาได้
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสุวรรณภูมินะครับ
ในที่เกิดเหตุนะครับก็พบชิ้นส่วนของไฟท้ายรถบรรทุกตกอยู่
ส่วนรถคู่กรณีคือรถบรรทุกนะคุณ
ขับรถหลบหนีไปฮะหลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสพบางแก้วจะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ระแวกที่เกิดเหตุนี้เพื่อติดตามรถคู่กรณี
ก็คือรถบรรทุกพ่วงมาสอบปากคำดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
เวลาประมาณตีสี่สี่สิบนาทีครับ
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ขึ้นสะพานกลับรถแล้วก็เสียหลักพุ่งชนขอบทาง
ปรากฏว่าคนขี่นะฮะร่างกระเด็นตกลงมากระแทกพื้น
ที่ถนนวิภาวดีจนเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนวิภาวดีรังสิต
แขวงสนามบินเขตดอนเมืองกรุงเทพ
แถวร้านเจเล้งแถวสนามบินดอนเมืองเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสนดอนเมืองอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่บนสะพานกลับรถครับ
ไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำแดงหมายเลขทะเบียน
ชชนหนูสี่แปดแปดศูนย์กรุงเทพมนคร
เสียหลักชนขอบทางทำให้ผู้ขับขี่ร่างนั้นกระเด็น
ตกลงมาเสียชีวิตบนถนนวิภาวดีรังสิต
ฝั่งขาเข้าช่องคู่ขนานเลนซ้ายนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายประเสริฐคำนวณถ้อยอายุประมาณห้าสิบปีครับ
เป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างวินหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ก็โอ้โหสภาพนะฮะก็แขนซ้ายขาซ้ายหักผิดรูปเสียชีวิตครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้เสียชีวิตขับขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็วิ่งขึ้นมาทางกลับรถด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักเฉียวชนแบรีเออร์คอนกรีตขอบทาง
ทำให้ร่างนั้นกระเด็นแล้วก็พลัดตกสะพานลงมาเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ
หลายคนไปมองเรื่องของทะเบียนด้วยคุณ

ชอช้างนอนหนูคือชนไง
มันเป็นตัวอักษรที่แบบพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะไม่ค่อยดี
ดูเป็นรางสังหรณ์